ค่อยไล่ไปนะครับเอาความคืบหน้าการติดโควิดสิบเก้าของนางเอกสาวชื่อดังคุณแพนเค้กเขมมะนิดก่อน
ค่ะ คุณแพนเค้กเนี่ยโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับ นี่ฮะ เปิดเผยในวันนี้บอกว่ามีสมาชิกในครอบครัว
ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับก็เลยไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันเสาร์ผลออกมาเย็นเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์
ว่าเป็นบวกก็คือพบเชื้อตอนนี้คุณแพนเค้กเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนแล้วนะครับ
อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วนะฮะ หลังจากนั้นคุณแพนเค้กก็ได้โพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์นะ
ย้อนหลังไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าตรวจพบว่าติดเชื้อก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ถ้าย้อนไปสักเจ็ดวันเนี่ยก็ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับรายละเอียดก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่บ้านนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยไปตักบาตรที่วัด เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบวชอยู่
ที่เป็นภูมิกับชื่อดัง ค่ะ ก็ไปอยู่หลายวันนะฮะไปร่วมงานที่กองทัพเรือด้วยนะครับ
แล้วพบว่าติดโควิดเมื่อวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
คุณแพนเค้กเนี่ยย้ำว่า ทุกที่ที่ไปเนี่ยจะใส่แมสตลอดนะฮะ
ก็ใส่แมส นะแต่ทีนี้ก็ไปเจอกับหลายคน ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็แน่นอนต้องเจอหม่อมน้อยอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีนางเอกดังโอ้โหคุณแต้วนัทพร
โอ้โหคุณแต้วก็ต้องไปตรวจแล้วก็ต้องกักตัวอีกรอบแล้วเนี่ยค่ะ
นี่ต้องกักตัวครั้งที่เก้าแล้วมั้งคุณแต้วนะฮะ
นางเอกชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ
ก็ได้เจอกับคุณแพนเค้กเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
นี่ฮะดาราที่ไปร่วมเวิร์คชอปกันในวันนั้น
เราถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพนเค้กนะครับ
บอกว่าส่วนตัวคุณแพนเค้กเนี่ยไม่มีอาการอะไรนะครับตั้งแต่ก่อนตรวจแล้วจนพบเชื้อ
ส่วนแฟนนุ่มของคุณแพนเค้กก็คือสารวัตรหมี ตอนนี้ผลตรวจออกมาแล้วก็คือไม่ติดนะฮะ
ไม่ติดโควิดสิบเก้านะครับ นอกจากดาราที่ได้เจอกับคุณแพนเค้กแล้วนะครับ
คุณแต้วนี่ผลจะออกสองทุ่มมั้ง ค่ะส่วนใหญ่จะรอผลคืนนี้ค่ะดาราแต่ละท่านที่ไปเจอคุณแพนเค้กนะคะ

หลายคนก็รอผลแต่ทุกคนบอกว่าถ้าผลออกมาไม่ติดเนี่ย
หม่อมน้อยท่านก็บอกเราถามไปยัง ผู้ช่วยของหม่อมน้อยนะฮะ
คือเดี๋ยวไปตรวจถ้าไม่ติดไม่พบเชื้ออะไร

ใช่ทุกคนก็พร้อมจะกักตัวสิบสี่วัน
อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะฮะคือต่อให้ไม่เจอเชื้อก็ต้องรอการกักตัว
หรือไปตรวจซ้ำอีกรอบนึงนอกจากงานเรื่องของการไปเจอเจอผู้คนในแวดวงบันเทิงด้วยกันแล้ว
คุณแพนเค้กมีอยู่วันหนึ่งไปร่วมงานของกองทัพเรือค่ะนะฮะ
พี่เล็กก็โพสต์ข้อมูลเอาไว้นะครับคือคุณแพนเค้กเนี่ย
มีฐานะเป็นโคศกพิเศษของทหารเรือด้วยนะฮะ วันนั้นก็ไปร่วมการแถลงข่าวของกองทัพเรือนะ
ได้เจอกับพลเรือเอกชาติชายศรีวรคารท่านผบทรนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็นายกสมาคม ภริยาของทรด้วยเพื่อโปรโมทคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตของงานกาชาด นะครับ
ตอนนี้นะครับทางกองทัพเรือที่ชี้แจงออกมานะครับพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือนะครับ
ท่านบอกว่าที่มาร่วมงานที่กองทัพเรือเนี่ยคือยี่สิบสามมิถุนายนตอนนี้ทางกองทัพเรือก็เลยจัดเป็นสองกลุ่ม
สำหรับผู้ที่เจอคุณแพนเค้กในงานวันนั้น หนึ่งก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
สัมผัสเสี่ยงสูงนี่ก็ต้องมีมาตรการอย่างเข้มข้นในการตรวจนะในการหาเชื้อในการกักตัว
ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับก็มีมาตรการอีกอย่างหนึ่ง
ส่วนคนเสี่ยงต่ำก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะถ้ามีอาการป่วยต้องรีบไปพบแพทย์
ส่วนผู้บัญชาการทหารเรือโคศกกองทัพเรือยืนยันว่าถือว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำ
ถามว่าทำไมถึงเสี่ยงต่ำนี่ฮะ ดูภาพนี้ครับ
โศกองทัพเรือบอกว่าก็เนื่องจากท่านเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แล้วใส่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับแต่ก็จะเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง
เป็นเวลาสิบสี่วันเหมือนกันสำหรับผู้บัญชาการทหารเรือ
อันนี้ทางกองทัพเรือท่านก็ชี้แจงมาประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะนี่ค่ะ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็พยายามจะสอบถามคุณแพนเค้กนะคะ
คุณแพนเค้กบอกว่าเดี๋ยวขอในการบริหารจัดการตัวเองก่อน ครับ
เรื่องของการตรวจแล้วก็เรื่องของการเข้ารับการรักษา
เห็นคุณแจ๊กกะรีนบอกว่าคุณแพนเค้กเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วด้วยฉีดหนึ่งเข็ม
อยู่ระหว่างการรอเข็มสองใช่ค่ะฉีดซีโนแวคไปเข็มหนึ่งนี่นะคะ